คลิปเด็ดต่อไปยังอยู่ที่เรื่องของรถ
รถกระบะไปจอดที่ไหนอย่าลืมเบรกมือนะครับ
มิเช่นนั้นถอยกันแบบนี้วิ่งตามแทบไม่ทันครับ
เห็นไหมล่ะนะไปจอดที่ร้านวัสดุก่อสร้างไม่ยอมดึงเบรกมือ
ไหลออกไปโชคดีจังหวัดที่ไหลผ่านไปปุ๊บ
รถวิ่งไปปั๊บแล้วก็ไหลกลับมารถวิ่งผ่านไปอีก

จังหวะอะไรมันจะพอดิบพอดีขนาดนั้น
โชคดีไม่เกิดอุบัติเหตุนะคุณผู้ชม
แล้วคนที่เห็นก็วิ่งไปโบกคนนึงวิ่งไปขับรถเข้ามาคนหนึ่ง
มันถอยไปถอยมาอยู่อย่างนั้นคุณผู้ชมนะ
เหตุการณ์นี้ไม่ได้มีรถมาชนซ้ำอะไร
เจ้าของรถพอเห็นก็วิ่งกันไปแล้วก็ขับมาจอดจุดเดิม
ไม่มีอะไรมากครับก็คือลืมเบรกมือเท่านั้นเอง
ก็อุทาหรณ์แหละครับว่าทำไมถึงรถถึงไหลแบบนี้
ข้อความเขาบอกว่ารถไม่มีคนขับแต่หลบรถคันอื่นได้
หลังแชร์ไปคนก็ส่วนใหญ่ก็สันนิษฐานว่าไม่ยอมดึงเบรกมือ
แล้วมีความลาดเอียงปุ๊บมันไถหลังไป
เสร็จปุ๊บมันลาดเอียงมันก็เดินหน้ากลับมา
ไม่ได้มีเรื่องวิญญาณหรือความอะไรเกี่ยวข้องเบรกมือล้วน